กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เอาทักทายผ่านไลน์ Official หน้าจอของเรานะคะ

หลายคนก็พูดคุยกับเรื่องดราม่า
น้องปอปโดนหยิกเนี่ยแหละค่ะนะคะซึ่งก็
โอ้โหเป็นประเด็นจริงเมื่อวันเสาร์

น้องไปออกอีเวนต์เมื่อวันศุกร์นะคะแล้วปรากฏว่า
ก็เกิดเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์นะคะ

จนกระทั่งไปแบบโอ้โหเป็นเรื่องท้อจะทาวจ
คุณผู้ชมคือไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
ในวงการบันเทิงคือก็ช็อตนี้แหละค่ะ

ระหว่างนั้นกุ๊บกิ๊บไปยืนสัมภาษณ์อยู่นะคะ

เป็นคลิปมาจากบรรดาแฟนคลับ
อาจจะบังเอิญถ่ายอยู่พอดีแล้วก็ได้เห็น
คุณผู้หญิงคนนึงที่

ซึ่งก็มีการไปตามล่าหาตัวนะคะ

แล้วก็ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องราวพูดคุย
ถกเถียงกันในโซเชียลตั้งแต่วันเสาร์

แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีการออกมาขอโทษ
ขอโพยนะคะกับรอยหยิกที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันเขียวแดงเป็นจ้ำจริงนะคะ

ทางคนที่ไปหยิกนะคะซึ่งเขาก็บอกว่า

เป็นคุณหมอแพทย์หญิงนี่แหละค่ะ

พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พันทำสี่พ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
แล้วก็อาจจะมีนี่แหละค่ะหยิกนิดหน่อยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ทางด้านคุณสามีคุณบี้นะคะก็เดินทางกลับมาจากเมืองจีนเลย

ใช่นะคะก็ใช้ได้อยู่นะคะ
แล้วที่กุ๊กกิ๊บก็ฝากขอโทษด้วยตอนแรกโทรไปขอสัมภาษณ์นะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่สะดวกนะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ก็เลยอาจจะให้สัมภาษณ์กับสื่อวันนั้นนะคะ แต่ก็มีแถลงการผ่าน ไอ จี มาเรียบร้อยแล้วนะคะ

เป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ขอโทษแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้อภัยแล้ว
ก็อย่าไปด่าว่ากันในโลกโซเชียลเลยนะคะบางทีก็ค่อนข้างรุนแรงกันไปนิดนึงนะคะ